เอาอึ้งแล้วก็ทึ่งกันไปทั้งวงการบันเทิงแล้วก็วงการกีฬากันเลย

สำหรับการออกมาเปิดใจครั้งแรกของเมซิเจนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา
และก็ยืดอกรับแบบแมนเลยนะคะ
ว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับนางร้ายสุดเซ็กซี่อย่างเมพิชชนาธิ์

วันนี้มีคำยืนยันจากพี่สาวคนสนิทของสาวเม
ไม่ว่าจะเป็นสาวอ้ำพัชราภารวมไปถึงสาวหนิงปณิตาด้วย
ติดตามรายละเอียดข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ยกให้เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ของวงการบันเทิงและกีฬา
เมื่อเพลย์เมเกอร์กองกลางทีมชาติไทย เจชนาธิปสรงกระสินธ์
ยืนยันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่ากำลังคบหากับนักแสดงสาวเซ็กซี่

โดยรู้จักและคุยกันเรื่อยมาก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์
แต่ที่ไม่อยากบอกใครเพราะไม่อยากตกเป็นข่าว
โดยหวังว่าแฟนคลับของเขาจะเข้าใจ
พร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
ขณะที่นางร้ายเจ้าของฉายาซูชิเมืองไทย
ก็โพสต์คลิปภาพเจ้าตัวและตุ๊กตาลิงประกอบเพลงแพ้ใจ
พร้อมแท็กถึงเมซี่เจหวานใจรุ่นน้องวัย ยี่สิบสอง ปีด้วย
แม้ฝ่ายชายจะประกาศชัดผ่านไอจี
แต่หลายคนก็ยังตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรืออำ
ตามประสาคนขี้เล่นอย่างทั้งคู่
ซึ่งไทยรัฐออนไลน์ได้สอบถามเพื่อยืนยันคำตอบ
จากพี่สาวคนสนิทของเมย์คือหนิงปณิตา
ชี้แจงว่าทราบว่าทั้งสองต่างปลื้มกันมานานแล้ว
และคุยกันมาตามภาษาเพื่อนนานสองปี
อยากให้ได้ฟังคำตอบจากเมย์เองจะดีกว่า
และการที่นักฟุตบอลทีมชาติประกาศชัดผ่านไอจีนั้น
ได้ใจเธอและเพื่อนในกลุ่มมาก
ดีใจที่ฝ่ายชายแสดงออกชัดเจน
กรณีที่หลายคนมองว่าทั้งคู่อายุห่างกันเกินไป
นิงปณิตาให้ความเห็นว่าเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหา
สำหรับเมย์นั้นขอแค่เข้าใจกันก็พอแล้ว
และที่หลายคนมองว่านักแสดงสาวรุ่นน้อง
นางร้ายรุ่นพี่ก็ชี้แจงแทนว่า
เมย์ไม่ได้เลือกคบคนที่หน้าตาและฐานะ
เพราะส่วนตัวเมย์เองก็เงินมากพอ
อีกทั้งครอบครัวของเมย์ก็มีหน้าที่การงานที่ดี
ประเด็นสำคัญคือความเข้าใจกันมากกว่า
และเพื่อนๆก็มีความสุขที่ได้เห็นแววตาแห่งความสุขของเมย์เช่นกัน

นางร้ายสุดเซ็กซี่กับนักฟุตบอลสุดฮอตเป็นเรื่องจริง
เมื่อพี่สาวสุดที่รักอีกคนอย่างอ้ำพัชราภา
โพสต์ต้อนรับว่าที่น้องเขยคนใหม่

เพราะตอนนี้หวานใจของเมย์เด็กกว่าคนรักของเธอเป็นไหน
ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของเมพิชชนาธิ

ความจริงเป็นไปตามที่ทั้งคู่โพสต์ลงอินสตาแกรม
ส่วนความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยเจชนะทิพย์
วันนี้เจ้าตัวยังคงลงสนามฝึกซ้อมบอล
ร่วมกับเพื่อนนักเตะตามปกติ
แต่ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ในตอนนี้

ที่เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เขาคบกันมาเขาประมาณหลังต้นปีประมาณ
ต้นปีห้าแปดนี่พอพอรู้ข่าวนะ

ในเมื่อเด็กเขารักกันเขาชอบกัน
พ่อก็คิดว่าให้เขาคบกันไปให้ดูใจกันไป
มันเลยเถิดมาอย่างนี้แล้วก็
ก็ต้องปล่อยไปเป็นเรื่องของเขา
ในเมื่อถ้าเขาจะคบกันเราก็ไม่ห้าม

ผมก็ต้อง ลูกรักใครผมก็รักด้วยมันมันก็คง

ที่คนชื่อน้องเมย์นะ
ก็ยังก็ยังไม่ได้เจอได้คุย

แล้วน้องเมย์เขาอายุค่อนข้างเยอะกว่า

ก็อย่าให้เจเขามีสมาธิมุ่งมั่นในการเล่นบอล